กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณแม่ลำดวนจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตน้องกบซึ่งตอนนี้ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลได้มากน้อยเท่าไหร่กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่วันนี้ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญคุณแม่ลำดวน

ผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้เดี๋ยวแม่จะต้องเลือกก่อน

คำถามที่เรากำลังจะถามต่อไปนี้
เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวทั้งนั้นเลย

เรามาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

อุทยานมังกรสวรรค์

เพราะว่าตรงนี้เองที่จะมีอุปสรรค
สำหรับการตอบคำถามที่ผ่านมา

ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่จะเลือกตอบ

คุณแม่ลำดวนเลือกเรื่องอำเภออูทองครับ
แม่เป็นคนอำเภออูทองตั้งแต่กำเนิดไหมครับ

แล้วมาอยู่ที่อูทองนี่กี่ปีแล้วครับ

อำเภอนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วย

คำถามสำหรับข้อนี้คือ
อำเภออูทองมีชื่อเก่าว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเท้าอู่ทอง
ตัวเลือกที่สองคอกช้างดิน
ตัวเลือกที่สามเขาคำเทียม

จอระเข้สามพัน พอเห็นคำถามก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
ดั้งเดิมเราจริงแล้วเราไม่ได้เกิดที่นี่ด้วยอะค่ะ

คุณแม่ลำดวนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งเท้าอูทองครับ
เราไม่ได้หมดหน้าที่กระเทียนแค่นี้

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

คุณแม่เลือกคุณพ่อสนอขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สองนะครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณพ่อสนอขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือสี่เรื่องด้วยกันนั่นก็

อุทยานมังกรสวรรค์
เรื่องคำโบ

เรื่องไส้กรอกอีสาน

และเรื่องคุณกบ

ลำดวนเลือกเรื่องไส้กรอกอีสาน

สนอขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อขา

แปดปีแล้วครับ แล้วรู้วิธีการทำ
ไหมครับพ่อ ก็พอได้ครับ
เพราะว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยก่อนที่เรา

เนี่ยที่สำคัญเลยนั่นก็คือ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
เนี่ยก็คือการนำไส้หมูเนี่ยกลับด้านด้านในออก
มาด้านนอกถูกไหมฮะ แล้วก็นำไป ครับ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
จากนั้นก็จะมีวัตถุดิบตัวหนึ่ง
ครับที่นำมาทาแล้วก็ขยำ
เพื่อกำจัดกลิ่นคาว
คำถามสำหรับเรื่องนี้

กลิ่นคาวคืออะไร

ตัวเลือกที่สองแป้งมัน ตัว

ที่แม่บ้านเขาเลือกไส้กรอกอีสานให้ก็ไม่ถูกใจเท่าไหร่
เพราะว่าเราไม่ได้ทำเองเรารับเข้ามา

ถ้าพร้อมแล้ว พ่อสนอเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เลือกตอบตัวเลือกที่สองคือแป้งมันครับ
พ่อสนอเลือกตอบตัวเลือกที่๒คือแป้งมันครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่สมควรครับ
พ่อสนอเลือกพี่สมควร

พ่อจะเลือกเรื่องไหนให้
ป้าสมควรขึ้นมาตอบคำถามครับ
ระหว่างเรื่องอุทยานมังกรสวรรค์ คำ
โบราณและเรื่องคุณกบครับ

ขอเชิญป้าสมควร
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านต่อไปครับ

เลยแต่จะมีอยู่ยกเว้นพิพิธ

เอาละฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
เสียค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่

ตัวเลือกที่หนึ่ง เก้าสิบเก้าบาท
ตัวเลือกที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ตัวเลือกที่สาม สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
และตัวเลือกที่สี่

ราคาเข้าชมนี้นะครับสำหรับคนไทยนะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นต่างชาติก็จะเป็นอีกหนึ่งราคานะครับ

ตั้งแต่เขาสร้างมาไปครั้งเดียวไปกับลูก
ครูเขาให้ไปผู้ปกครองไปด้วยแล้วเขาจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง

สมควรเลือกตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ

แต่เพียงเท่านี้ป้าจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ระหว่างน้องโซดาแล้วก็คุณยายสุนครับ

สมควรเลือกคุณยายสุนนะครับ

นั่นก็คือเรื่องคำโบราณ
เรื่องคุณกบครับ

ป้าสมควรเลือกเรื่องคุณกบครับ
ขอเชิญคุณยายสุนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องกบเกิดโรงพยาบาลหรือเกิดหมอตำแย

ตอนนี้น้องกบอายุเท่าไหร่แล้วครับยาย

ยายจ๋าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้องกบ เกิดวันอะไร

หนูยังไม่ได้อ่านตัวเลือกเลย

ได้นะ คำถามมีอยู่ว่า
คุณกบเกิดวันอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งวันอังคาร ตัวเลือกที่สองวันพุธ ตัวเลือกที่สาม
พฤหัสและตัวเลือกที่สี่วันศุกร์ พร้อมไหมครับ

น้องกบเกิดวันอะไรยายเลือกตอบ
ตัวเลือกที่พระรหัสตัวเลือกที่สามวันพฤหัสครับ
ก็ตอบไปหมดแล้วนะครับ

จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้มากน้อยเท่าไหร่
กับการตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
วิธีล้างไส้เพื่อทำไส้กรอกอีสาน
สิ่งที่นำมาทาและขยำ
เพื่อกำจัดกลิ่นคาวคืออะไร